คุณผู้ชมคะบ้านไม่ใช่safe zone อีกต่อไป ค่ะแล้วจะให้ทำยังไงครับ อ่าฮะ
สาวหาดใหญ่คนนี้เจอเพื่อนบ้านเนี่ยนะปีนเข้ามาในบ้านครับ
แล้วมายืนจ้องมองแบบนี้โดนทั้งกลางวันโดนทั้งกลางคืน
เป็นแบบนี้มาหลายทีประมาณสักสามปีกว่าแล้วอะ
อยู่อยู่เดินเข้ามาในบ้านนะคุณ เออ นี่ไม่ใช่บ้านของเขานะ
บ้านเขาอยู่ห่างไปสักประมาณยี่สิบเมตรได้แต่ดู พฤติกรรมของเขาสิครับ
โอ้ยตัวผู้หญิงคนนี้นะ นี่แล้วดูจังหวะนี้นะ
น่ากลัวเหมือนกันนะ เลื่อนประตูเปิดออกมาโผล่หน้าออกมา ใช่
จ๊ะเอ๋ คุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอยู่ในบ้านแล้ว โอ้โ ฮ
เจ้าของบ้านหลังนี้หน้าตาสะสวยด้วยนะ อืมอยู่ไม่ไหวจริงๆค่ะ
คุยกับคุณพิญญาดานะชาวหาดใหญ่สงขลาเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าเพื่อนบ้านคนนี้เขาอยู่ห่างจากเธอประมาณสักยี่สิบเมตรได้
แต่พฤติกรรมของเขามันน่ากลัวมากนอกจากมาเดินแถวบ้านแล้วนะ
ปีนกำแพงบ้านเข้ามามาจ้องคุณพิญญาดาที่หน้าต่างห้องอะ
ทำแบบนี้มาสามปีแล้วเธอโดนทั้งกลางวันกลางคืนเลย
แล้วไม่ใช่พูดเฉยไงคุณพิญญาดาเอาหลักฐานมาให้ดู
คุณผู้ชมย้อนไปตั้งแต่ปีหกสาม นี่จะเอ๋แบบนี้น่ากลัวไหมล่ะคุณ
ใช่ค่ะคือตอนนั้นเขาบอกว่าแปดโมงเช้านะ
วันที่สิบตุลาหกสามเนี่ยผู้ชายคนนี้ปีนรั้วหลังบ้านมา
เหมือนกับเขาจะมาดูอะไรในโรงจอดรถเหรอพอดูได้แป๊บนึง
เขาก็เปิดประตูออกไปแบบหน้าตาเฉยเลยอะอันนั้นรอบนึงแล้วนะ
พอปีหกสี่ปีหกสี่มาดึกค่ะ ภาพตอนกลางคืนนั่นเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วอะ นี่ฮะ
เดินป้วนเปี้ยนนี่เข้ามาอยู่ในรั้วบ้านแล้วนะคุณนะ ก็ตรงที่จอดรถแล้วอะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวมาส่องหน้าต่างส่องประตูเดินอยู่แบบนี้คุณ คือมาเดินกอดอกจ้องลูกบิดประตูบ้าน
เดินวนไปวนมาแล้วก็ปีนรั้วบ้านออกไป ดูอีกวันหนึ่งไหม
สิบหกตุลาที่ผ่านมาค่ะมาดึกเหมือนกัน
เกือบเกือบห้าทุ่ม ปีนเข้ามาอีกค่ะนี่นี่นี่ ครับ
เห็นไหมแล้วท่าทางเขาอย่างนี้คือเดินกอดอกแล้วก็จ้องจ้องจ้อง
แล้วก็เนี่ยหันซ้ายหันขวาดูอะไรบางอย่างอะ ป้วนเปี้ยนไปมาเนี่ยนะ
คุณพิญญาดาพาไปดูจุดที่ผู้ชายคนนี้ปีนกำแพงเข้ามาค่ะ
แล้วก็ไปที่หน้าประตูไปที่หน้าต่างห้องนอนคือเธอบอกว่าตอนนี้นะ
เมื่อก่อนเธออยู่ห้องนอนตรงนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้อยู่ไม่ไหวแล้วอะ ครับ
ต้องขึ้นชั้นสองเลยกลัวเดี๋ยวผู้ชายคนนี้จะมาจ้องดูในห้องนอนเธอ
แล้วเวลากลับมาจากทำงานเนี่ยนะก็ต้องหมกตัวอยู่แต่ในบ้าน
ไม่กล้าออกนอกบ้านเลยใครจะกล้าออกคุณผู้ชม
มันรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วอะค่ะ คุณพิญญาดาบอกว่าตอนนี้จิตตกเลยนะคุณ
ใช่ แต่ก่อนเนี่ยเธอเป็นคนร่าเริงแจ่มใสนะแต่ตอนนี้มันจิตตกไปหมดเลยอะ
แล้วจิตตกหนักกว่าเดิมเพราะอะไรรู้ไหมคุณสืบสกุล ครับ
คือไปบอกญาติพี่น้องของผู้ชายคนนี้แล้วนะแต่ฝั่งนั้นเขาเฉยเลยค่ะ
เขาไม่ได้มีการแบบเออรับปากจะดูแลญาติของตัวเองให้ดีไม่มีเลย
แล้วเคยแจ้งตำรวจแล้วเหมือนกันตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการให้
แต่สามปีแล้วนะคุณตำรวจไม่เห็นจัดการสักทีเลยค่ะ
ทุกวันนี้เธออยู่บ้านหลังนี้คนเดียวสามีก็ทำงานต่างจังหวัดไง
สามีเธอรับราชการนะอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ยี่สิบวันเนี่ย
ถึงจะกลับบ้านมาสักทีนึงนะ อืม
เดี๋ยวฟังเสียงเธอหน่อยค่ะว่าเธอกลัวเหลือเกินนะคะ
อาจจะประสงค์ต่อต่อบุคคลเนาะเพราะว่าทุก
ครั้งที่เราเข้าบ้านเขาจะแอบมองตลอด
เป็นผู้หญิงที่ที่อยู่คนเดียวกลับมาตอนเย็นเนี่ย
มันต้องรีบรีบเข้าบ้านนะคะตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าอะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อะ สามปีแล้วที่เราเจอแบบนี้
หนักสุดคือวันนั้นอะออกมาตอนเช้าเนอะ
จะมาเอาของที่รถตอนเจ็ดโมงครึ่งรถก็จอดอยู่ตรงนี้แหละ
เอาเราก็ออกทางประตูลงรถมาปุ๊บเราเอามาเอาของปุ๊บเสร็จ
แล้วก็เรากลับเข้าเข้าไปในเปิดประตูเข้าไปเขาวิ่งไล่หลังมาเลยอะ
ครอบครัวเขาค่อนข้างนิ่งเฉยนะถ้าพูดถึงคือเหมือนกับไม่รับรู้อะไร
อะไรอย่างเงี้ย วิตกกังวลไหม คือระแวง
เอาจริงคือแบบกลับบ้านมาคือนอนไม่หลับ

เหมือนแจ้งไปโอเคแหละเขามาแต่ว่าเขาก็บอกจะดำเนินคดีให้เนาะ
แต่คราวนี้เนี่ยคดีมันไม่คืบหน้าเหตุมันยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ย
เธอบอกว่ากลับบ้านมานะก็นอนไม่หลับต้องมากังวลนะคุณนะ
ออกมาดูนอกบ้านแล้วคอย ยืดคอส่องไปบ้านเขา
เขาอยู่บ้านไหมนะแล้วเขาจะมาบ้านเราไหมนะ
เออเป็นแบบนี้ตลอดนะเธอบอกว่าแทนที่จะเข้าบ้านอย่างมีความสุข
บ้านเป็นที่ปลอดภัยกลับกลายเป็นว่าต้องมาตรวจสอบรอบบ้านก่อน
แล้วก็เดินดูหวาดระแวงประตูมีรอยมางัดมาแงะหรือเปล่า
หน้าต่างมีรอยงัดแงะหรือเปล่าเขาอยู่บ้านของเขาไหมนะ

จริงนะฮะเธอบอกว่าตอนแรกนะแม่กับน้องเธอก็อยู่ที่นี่
แต่พอเกิดเหตุการณ์นะเธอต้องให้แม่กับน้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
แต่เธอก็ต้องอยู่บ้านมันเป็นบ้านของเธอ
ใช่แล้วพออยู่คนเดียวแบบนี้พอตำรวจไม่ได้ไม่มีความคืบหน้า
เธอก็เลยบอกว่าไม่สบายใจเลยเอาเรื่องนี้มาร้องกับสื่อนะคะ

เดี๋ยวเราตามให้นะฮะว่าทางตำรวจจะดูแลพื้นที่
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับชาวบ้านยังไงบ้าง ใช่ค่ะ